คุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมย้อนวานกันหน่อยดีกว่า
ไปดูช่วงวัยหนุ่มสาวของซุปตาบ้านเรากันหน่อยนะฮะ
ผลงานอะไรโดนเตะตากันบ้างนี่
เริ่มกันที่ซุปตาตลอดการพี่เบิร์ดทงชัยค่ะ
ปีที่แล้วนะคะไม่รู้คุณทำอะไรอยู่บ้างตอนนั้น

เป็นโมเมนต์ประทับใจในคอนเสิร์ตแบบเบิร์ตครั้งที่หก
ตอนนั้นพี่เบิร์ตเขารับบทเป็นนาที
รับบทอรุณรุ่งค่ะหวานกันมากตอนนั้นเลย
แบบเบิร์ตครั้งที่หกเนี่ยชื่อตอนว่า
อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างในฝัน
และจัดขึ้นที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
จัดสิบหกรอบบัตรขายเกลี้ยงสิบหกรอบ
ผู้ชมเต็มฮอคุณผู้ชมค่ะ
สุดยอดสามหมื่นสองพันคนนะไม่ธรรมดานะ
คุณผู้ชมมาต่อกันที่คุณแพทย์พาวเวอร์แพทย์

เป็นภาพที่พี่แพทย์เนี่ยเขาตัดมาจากหนังสือพิมพ์ค่ะ

ซึ่งเป็นภาพที่พี่แพทย์เขียนบรรยายเอาไว้ว่า
เป็นวันแรกที่ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
ความอดทนได้ทำให้เรียนรู้อะไรดีมากมายค่ะ

หมวกใส่แว่นกับเครื่องประดับแฟชั่นยุคนั้นน่ะนะคะ

คุณแพทย์เล่นกีต้ากับเพื่อนค่ะ

ถูกต้องตามแคปชั่นเลยนะคะ เหมือนตอนนี้เลย
เล่นอคุสติกกับอาจารย์ฟ้านั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นภาพที่หาดูยากนั่นเองจ้า
ผู้ชายไปแล้วมาผู้หญิงบ้างดีกว่านะคะ
เหล็กดัดฟันอยู่เลยคุณผู้ชมค่ะอายุเนี่ยสิบสามปีเท่านั้นเอง
ถ่ายแบบลงนิตยสารวัยรุ่นนะคะก็มาในคอสตูมแบบสบาย
นี่เสื้อลายนี้ต้องมีทุกคนเสื้อลายขวางเนี่ยแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็พร้อมกับเหล็กดัดฟันสุดสดใสไปเลยจ้า
คุณจ๋าลูกสามแล้วนะเนี่ย แล้วลูกคนโตเขาหน้าเหมือนเขาตอนเด็กมาก
ผ่านมาสิบแปดปีแล้วก็ยังเป็นทีเด็ดเหมือนเดิม
เดินสายสัมภาษณ์ออกรายการโอ้ยมากมายทีเดียว

คุณผู้ชมค่ะล้อกันว่าเนี่ยอ้วนดำอ้วนดำ
รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะตอนนั้นมีคนล้อทั้งประเทศเลยจ้ะ
เราดำเนี่ยครับ แล้ว เราไม่ได้เล่นหนังครับถือว่าเราดีครับเขาเอาเรามาเล่นหนัง ครับ เราก็อ้วน
ขนาดดำขนาดอ้วนยัง เอาไปเล่นหนัง ดังเลย
น่ารักมากเลยอ้วนดำอ้วนดำแต่ว่าความว่าอ้วนดำก็ทำให้โด่งดังเลย
จำได้ค่าจ้างค่าตัวแจ๊คตอนนั้นห้าบาทเองนะ

ได้ดูสัมภาษณ์ใช่ไหม น่ารักทีเดียวนะคุณผู้ชมค่ะอะเดี๋ยว เออ